คุณผู้ชมครับเรื่องของเต่าก็เป็นเรื่องขึ้นมานะฮะ
เพราะในโลกโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์สาวหน้าตาดี
แต่ว่าเอ๊ะทำไมทำกับเต่าแบบนี้นะครับ
ทำแบบไหนบ้างเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูหน่อยนะฮะ
หญิงสาวหน้าตาดีกำลังเล่นกับเต่า
ในหลายอิริยบท
ไม่ว่าจะเป็นจับเต่าหงายท้อง
จับให้เขายืนสองขาแบบนี้นะครับ
หรือบางภาพก็เป็นเท้าเหยียบเต่า
บางคนเขาเชื่อนะว่าเต่าเป็นสัตว์มงคล
อายุอย่างยืนแข็งแกร่งอดทนอะไรอย่างนี้นะครับ

อากาศมันร้อนก็เลยเอาเต่าไปแช่ตู้เย็นตู้ฟริสนะครับ
พร้อมเขียนข้อความว่าสงสารอะอยู่แต่ในทะเลทรายคงร้อนหน้าดู
แล้วก็ติดแฮชแท็กว่าเล่นเฉยอย่ามาม่าต้มน้ำร้อนไม่ทัน
อย่ามาม่าก็คืออย่าดราม่านะครับแต่เธอก็ติดตลกไปนะ
อย่ามาม่านะเดี๋ยวต้มน้ำร้อนไม่ทันอะไรอย่างนี้ฮะ
หนุ่มในกลุ่มคนรักเต่าไปเห็นเข้า
จึงนำมาโพสต์พร้อมระบุข้อความว่าฝากแชร์หน่อยครับเพื่อนๆ
เข้าข่ายทารุณกรรมสัตว์มีตังค์อย่างเดียวซื้อสัตว์ไม่ได้
ต้องใจจุดด้วยเราขออนุญาตเซ็นเซอร์ไว้นะฮะ
ลองอ่านดูนะครับคือเขาจะไม่หยุดทำ
ผมสงสารสัตว์อย่าให้มีที่ยืนบนสังคม
แต่ถ้าตำรวจหรือหน่วยงานไหนจะจับนางช่วยดูด้วยครับ
คือนางรวยมากเกรงว่าจะซื้อกฎหมายได้
เสือดำมีตัวอย่างแล้วเอาผิดไม่ได้
อย่าให้อันนี้เป็นอีกหนึ่งคดีนะครับ
เรื่องนี้ชาวเน็ตส่วนใหญ่ตำหนิแหละครับ
ว่าไม่เหมาะสมที่จะเล่นกับเต่าแบบนี้
เพราะกลัวว่าเต่าเขาจะบาดเจ็บเป็นอันตรายนะครับ
รวมถึงเอาเข้าไปแช่ตู้เย็นอะไรแบบนี้
ก็กลัวเขาจะแบบว่าตายได้เลยนะฮะ
ก็กำลังวิพากษ์วิจารณ์และเป็นข่าวดังอยู่ในโลกโซเชียลอยู่นะครับ